เอาล่ะไปดูปัญหาเพื่อนบ้าน เอาอีกแล้ว
ปัญหาเพื่อนบ้านผู้ชายคนนี้จริงท่านอายุเจ็ดสิบแล้วนะ
โมโห โมโหไอ้บ้านข้างเนี่ยนะครับโมโหถึงขั้นนะครับ
เอาไม้ไปฟาดหลอดไฟเขาแตกเพราะอะไรไปดูครับ
เข้ามาฟาดหลอดไฟเขาแตกแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ครับกล้องวงจรปิดเห็นชัดเป๊ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันนะกลางวันนะสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายคุณปอคุณปอธีรสุดมีสวัสดีกุลนะครับ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุอยู่บ้านติดกันนี่แหละครับ
นะครับรู้เหมือนเขาเป็นอดีตตำรวจนะนี่ชี้ให้ดูตีตรงนี้แตก
เขายอมรับว่าวันก่อนเกิดเหตุก็เคยมีปัญหากันมาก่อน
เรื่องอะไรพี่คือคู่กรณีเขาไม่พอใจผม
บ้านผมเนี่ยขายหมึกย่างขายหมึกย่างแล้วเขาก็นะ
คือเห็นผมเทน้ำเสียก็คือไอ้น้ำล้างจานน้ำอะไรอย่างนี้ลงท่อ
สาธารณะนะครับริมถนนหน้าบ้านแล้ววันนั้นอีกฝ่ายก็เลยก่อปูนเลย
ก่อปูนซีเมนนะครับทำแนวกั้นน้ำน้ำมันขังดิพี่
ผมก็เลยไปแจ้งเทศบาลนครสวรรค์เพราะว่าเป็นการก่อปูนบนที่สาธารณะ
เทศบาลเขาก็มาสั่งให้คู่กรณีผมทุบทิ้งซะสงสัยเหตุนี้แหละสงสัยเหตุนี้แหละแค้น
น้ำล้างจานมันก็ไหลไปแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรเลย
เพราะว่าตรงนั้นมันมีท่อเป็นถนนสาธารณะเนาะทีนี้ล้างไปเสร็จปุ๊บ
เขาก็มาบ่นว่าน้ำไหลไปอย่างนี้ซึ่งมันไม่ถึงห้าทีมันก็แห้ง
ทีนี้เขาก็เอาปูนเนี่ยมาโบกบนถนนเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหล
ทีนี้พอโบกเสร็จนะมันเกิดการขังพอเกิดการขังเสร็จคือมันก็ไม่แห้ง
อ้าวมาฟังคนที่เขาก่อเหตุว่าสิเขามีเหตุผลอะไร
นายน้อยชุนวิรัติท่านอายุเจ็ดสิบแล้วนี่ครับนี่ครับ

ลุงน้อยมันยังไงไหนเล่าหน่อยลุงน้อย
ลุงน้อยบอกว่าลุงก็ทำจริงนั่นแหละ

เออเดี๋ยวลุงจะชดใช้ค่าเสียหายให้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ตามนะ
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณขายอาหาร
ขายอาหารเนี่ยน้ำล้างผักน้ำล้างอาหารยิ่งน้ำล้างหมึก

น้ำล้างอาหารทะเลท่านอยากจะต้องมีบ่อพักในบ้านท่าน
เทในบ้านท่านนั่นแหละแล้วค่อยมันไหลไปตามทางนะครับ
ท่านก็ไม่ใช่ที่จะเอาไปเทตรงท่อสาธารณะ
หรือว่าหน้าบ้านหรือว่าใกล้บ้านคนอื่นเขา
มันเหม็นอันนี้ต้องยอมรับนะ
ส่วนท่านที่อยู่บ้านข้างก็ใจเย็น
มีอะไรให้กฎหมายแก้ปัญหา
อย่าไปแก้ปัญหาด้วยแบบนี้